ตรทำเงินวันนี้การเลี้ยงมดแดงในสวนมะม่วง
เพื่อแห่ไข่มดแดงเอาไปขายสร้างรายได้ให้กับชาวสวน
เรื่องราวการเลี้ยงไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดจะเป็นยังไง
ติดตามกันเลยกับช่วงเกษตรทำเงิน
วันนี้เราไปแห่ไข่มดแดงกับชาวสวนมะม่วงกันเถอะครับ
เพราะต้นมะม่วงที่นี่เขามีรังมดแดงเยอะมากเลยครับ
พาชาวตลอดข่าวมารู้จักกับการเลี้ยงมดแดงแบบธรรมชาติ
ที่บ้านบัวแก้วตำบลเลิงแฝกอำเภอกุฎรังจังหวัดมหาสารคาม
เจ้าของสวนก็คือพี่บุญโฮมแพงแสงอายุหกสิบสองปีครับ
ที่นี่ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้ฟ้าลั่นเขียวเสวยจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ต้น
บนพื้นที่ สิบสอง ไร่ ปลูกแบบอินซีไม่ใช้ยาฆ่าแมลง
ต้นมะม่วงที่สวนจึงเต็มไปด้วยรังมดแดง
แล้วพี่บุญโฮมก็เกิดความคิดว่าต้องเลี้ยงมดแดงเพื่อช่วยกำจัดแมลง
แต่พอเลี้ยงไปมดแดงขยายรังเพิ่มขึ้นอย่างต้นใหญ่เนี่ยก็ต้นละห้าถึงแปดรัง
ส่วนต้นเล็กหน่อยก็ต้นละ สองถึงสี่ รังครับ
พี่บุญโฮมครับมีเยอะขนาดนี้ก็แย่ไข่มดแดงขายได้เลยสิครับ
มื้อนี่ตกมื้อละยี่สิบ ยี่สิบถุงเฮ็ดไปถุงละยี่สิบบาทสิได้

ในหนึ่งสัปดาห์พี่บุญโฮมจะแห่ไข่มดแดง สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นนะครับ
โดยมดแดงจะสร้างรังมามากมายขนาดนี้เนี่ยอยากรู้จริงว่าเพราะอะไร
พี่บุญโฮมครับบอกพวกเราชาวตลอดข่าวหน่อย
ทำยังไงฮะสวนมะม่วงเนี่ยก็เต็มไปด้วยมดแดงแบบนี้ครับ

พี่บุญโฮมครับสาธิตการเรียกมดแดง
ให้มาอยู่ในสวนให้ชาวตลอดข่าวเราดูหน่อยได้ไหมครับ ขวดน้ำหรือขวดน้ำเปล่าในทำใดก็ได้เราก็เอาน้ำผสมลงครับ สถานที่ตั้งก็คือตั้งตั้งน้ำใหม่นี้ เพราะว่าของผมมันของผมทุกต้นมันสิเป็นงามทั้งสี่แหละเขาก็ตั้งน้ำไว้น้ำมูนี้แหละนี่อาหารก็ว่างน้ำจุดนี้เลยครับว่างไว้เลย
นี่คือหัวอาหารของไก่ไข่ครับ
พี่บุญโฮมยังบอกอีกว่าเพราะอาหารไก่นั้นมีโปรตีน
มดแดงจะชอบมากินนี่เลยครับเวลาที่วางอาหารและน้ำไว้แบบนี้
เจ้ามดแดงก็จะลงมากินโอ้โหเต็มไปหมดเลยครับ
ตอนนี้ลงมากินน้ำแล้วก็คาบอาหารขึ้นไปให้ลูกบนรัง
ต้นทุนในการเลี้ยงมดแดงแบบฉบับพี่บุญโฮมไม่สูงนะครับ
เพราะหัวอาหารหนึ่งกิโลกรัมใช้ได้ถึงร้อยต้น
มดแดงก็ไม่ได้กินเยอะนะครับแต่ก็พร้อมออกไข่ให้ได้แย่
สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์พอมีจำนวนมาก
พี่บุญโฮมก็โพสต์ขายในโซเชียลก็จะมีลูกค้าสั่งซื้อทันที
และนำไปขายในราคากิโลกรัมละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทครับ
สวนมะม่วงที่นี่จึงสร้างรายได้ถึงสองทาง
กลายเป็นเกษตรทำเงินให้กับชาวสวนไปแล้วครับ

โอ้โห ทำอะไร ตาไม่กระพริบเลย
ดูจอนี่อ๋อเยี่ยมจริง
มันเยี่ยมจริง เรียกว่า ทู อิน วัน
เรียกก็ไม่หันค้างเลยตา

สุดยอดจริงเป็นไอเดียแนะนำกันนะคะ